ตัวเล็ก ยังอิจฉาเลยอะ ขาเล็กสวยเอ้า
เรื่องของร้านโอมากาเซเรียกว่าดราม่านี่คือแบบคุกลุ่นมาตลอดจริงๆอะนะ
มีการไปทานที่ร้านโอมากาเซแห่งหนึ่งอยู่ถนนพัฒนาการซอยยี่สิบ
ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
หลังจากนั้นเองเนี่ยทางร้านก็มีการออกมาบอกว่า
จะมีการทำความสะอาดร้าน มีการฆ่าเชื้อ
หลังจากนั้นต่อมายังไม่พอค่ะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เลย
ประชุมบอร์ดบริหารเรียบร้อยจะมีการเปลี่ยนเลยค่ะ
โต๊ะบาร์ด้านบนที่เห็นอยู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
แล้วก็มีกระแสต่อมาก็คือก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะเป็นหุ้นส่วน
ลักษณะประมาณว่าเหมือนจะเหยียดคนที่มาทาน
ที่เราเห็นนะคะคนติไม่กินคนกินไม่ติเป็นกำลังใจให้ครับ
มีคนมาเขียนเป็นรุ่นพี่นะคะแล้วก็ไปตอบกลับไปบอกว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับ
ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านตอนนี้ลูกค้าจองกันเต็มเลย
ล่าสุด ก็กลายเป็นว่า เจ้าของนะคะ
ก็คือหุ้นส่วนร้านทั้งสองคนดรปัณวิทย์โชติเตชะธรรมหรือว่าหมอเจล
แล้วก็นายกฤษกรภูมินัทหรือว่าดีเจกริดก็เป็นผู้บริหารร้านนะคะ
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ภายหลังจากเกิดกรณีนี้ขึ้นมา
โดยดีเจกริจเขาก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะวันเกิดเหตุเนี่ย
คือเป็นการเหมาร้านปูพรมแดงเพื่อจัดการเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของหมอสุนินค่ะ
ซึ่งภายในงานคุณหมอก็ได้ขอกับทางร้านว่าให้ยูทูปเบอร์มีส่วนร่วมทำอาหารกับเชฟ
และระหว่างงานก็มีการขึ้นโต๊ะตามที่เห็นในคลิปค่ะ
เชฟก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าไปตอบกลับคอมเมนต์ของรุ่นพี่ที่สนิท
บอกว่าคนติไม่มีเงินมากินครับ

ทำให้หลายคนมองว่าอันนี้คือการเหยียดลูกค้า
ตัวเองก็ต้องขอโทษที่ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมอาจจะเป็นเพราะอารมณ์หลายๆอย่างขอน้อมรับ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกลูกค้าแต่บางทีก็มีอารมณ์น้อยใจจึงพิมพ์อะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิดก่อน ทางด้านดรปัณวิทย์ก็บอกว่า
ตนเองต้องขอโทษทุกท่านสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ทางร้านจะรีบดำเนินการแก้ไขปรับปรุงร้าน
โดยเปลี่ยนโต๊ะใหม่และใช้แอลกอฮอลฆ่าเชื้อทั้งหมด

ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน
เราจึงขอออกมาเป็นตัวแทนของแต่ละคน
เพื่อขอโทษและรับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น

จึงต้องปรึกษาหารือกันก่อน

บอกว่าตอนนี้จริงคนในครอบครัวเองเขาก็เครียด
ภรรยาเขาก็ตั้งท้องอยู่

แล้วก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเหยียด

เอาตามตรงนะหลายคนก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าแบบ
เอ๊ะที่พูดเหมือนเหมือนจะออกมาขอโทษ
แต่มันก็แล้วไอ้สิ่งที่ทำไปก่อน

แล้วอะไรคือเรียกว่าเหยียดล่ะอย่างนั้น มีเสียงนิดนึงฟัง ลองฟังลองฟังค่ะ คือจะจัดเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนน่ะได้เป็นเชฟโอมากาเสะหนึ่งวันก็คือ ทุกคนที่เป็นยู
มีเสียงนิดนึงฟังค่ะ
เป็นลูกค้าของคุณหมอที่คุณหมอเชิญมาครับ ได้ได้ชี้แจงกับคุณแจ็คไปว่ายังไงบ้าง ก็เชฟก็ก็ไม่ไม่
ก็จะเกิดขึ้นครับขอโทษจริงๆนะครับสำหรับ
ถ้อยคำของผมที่ไม่เหมาะสม

อาจจะเป็นด้วยอารมณ์หลายอย่างที่
เราไม่คาดคิดว่าเราโต้ตอบกับ

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้

อย่างที่บอกว่าบางทีมีอารมณ์น้อยใจ

ตอนโพสต์ไม่ได้คลิกครับเลยมาขอโทษ
ในวันนี้ไม่คิดว่าจะมีบุคคลภายนอก

คิดว่าเราดูถูกเขาผมก็น้อมรับผิด
เวลาผมอบรมพนักงานทั้งหมด

ถ้าไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้

ผมไม่เคยมีในหัวเลยว่าจะดูถูกลูกค้า
เรื่องการดูถูกคนผมไม่เคยทำ

ผมกราบขอโทษอันนี้คือสิ่งที่ดีเจกฤทธิ์พูด

เรืองรัตนพงศ์ท่านก็เป็นประธานชมรม

ลงมาเอี่ยวเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่า

แบบแปลนของร้านอาหารญี่ปุ่น

รายงานการเสียภาษีของร้านดังกล่าวด้วยว่า

คุณอัจฉริยะบอกมาเป็นแบบนี้นะคะ

เป็นเรื่องราวที่คนหลายคนติดตามกันมาสองวันเต็มเนอะ

ก็เป็นร้านของน้องปู

ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ ที่อาร์ ซี เออืม

เพี้ยนไปนั่งข้างล่าง โอ้

เพี้ยนไปนั่งข้างล่างก่อนลูกเนาะ

นี่คือแบบจากสายตาที่มองก็คือรู้เลย

ดูสิ คิดถึงดังพันกรอะ

ก็สวยหน้าตาจิ้มลิ้มไปหมดเลย อ่าฮะ
ถูก ไม่เคยไหมกับผู้ชายแม่ นี่ไงลูกตัวเราจะเป็นควายหนูจะไปจะไปเทียบกับเขาลูก ตัวนางแบบเล็กแต่งใส่เลยสวยไปหมดเลยอะ อ่าฮะ นะฮะ

เมื่อเช้าสัมภาษณ์น้องบอกว่าอยากบอกอะไรพี่อเล็กซ์บ้างน้อง

ขาลีนสวยเลย น่าดูนี่ดูชุดเนี่ยชุดก็สวยมาก เหรอ คือนางใส่อะไรก็สวยอะ มีชุดที่แบบเห็นกางเกงขาสั้นแล้วยืนหันหลังอะอันนั้นเห็นเลยว่าขาเล็กมาก ถูกแล้วก็มีการเพ้นท์ด้านหลังด้วยเป็นลายลงมา
ตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงหลังเลย นะฮะ อะเรากลับมาเรื่องข่าวที่หลายๆคนจับตามองเราเคยคุยกันใช่ไหมว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเวลาเขาที่

สถิติมาเนี่ยในฐานะที่ตัวเองทำรายการเกี่ยวกับมูเต

เป็นยามถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บสักพักหนึ่งแยกตีกันหมดเลย อ่าฮะ เจ๊รักผัว
นี่มันเรียกเขาเองคือเจ๊อ๋อตอนนั้นอู้มาสัมภาษณ์กับฉันกอดผัวรักผัวนะ
เมื่อก่อนนางมีผัวเป็นฝรั่งอยู่ รู้สึกจะไปถ้าจำไม่ผิด ครับ
อะไรอยู่ตอนทุกวันนี้แกก็ยังทำแบบนั้นนะ ไม่ด้วยวิถีของแกแกไม่ได้แก
พี่ว่าแกไม่ได้จนอะ แกมีเงิน ไม่จนเมื่อก่อนนี้แกมี
แกมีเงินมาก่อนจนวันแกมีผัวฝรั่งนั่นแหละเอาง่าย ครับผม
ปุ๊บจำได้ไหมแล้วก็มามีผัวคนนึงแล้วก็เสียชีวิต
ใช่ เสียชีวิตไปเลิกไปแล้วก็เสียชีวิตที่แกไปร้องห่มร้องไห้ตรงงานศพ
ตอนนั้นก็ เราติดตามกันมาแต่เป็นประวัติศาสตร์ที่คนจำก็คือว่า อืม
นางถูกเก้าสิบล้านบาท ซึ่งทุกวันนี้โอกาสจะถูกเก้าสิบล้านบาทมัน นี่ฮะ
มันน้อยนี่นี่นี่ นะสิบห้าใบนางถูกเก้าสิบล้านบาท สิบห้าใบ ครับ
อันนี้คือแฟนของนางที่เสียชีวิตถูกต้องไหม คนที่เสียชีวิตไปแล้วใช่มด คนที่เสียชีวิต
หลังจากนั้นปุ๊บอะเริ่มเริ่มจากถูกเก้าสิบล้านชีวิตของนางเป็นยังไง
ช่วงนั้นก็เริ่มระหองระแหงบางคนตอนนั้นก็บอกอุ้ยนางนางติดเที่ยว
นางบอกอุ้ยติดเที่ยวอะไรล่ะนางก็ชอบไปทอดกระถิ่นผ้าป่าเนาะแองจี้เนาะ
แล้วก็มีผู้ชาย แต่ผู้ชายเดินเยอะผู้ชายหล่อนะผู้ชายหล่อ ครับ บอกผู้ชายเข้ามาจีบเป็นสิบสิบคนเลย
แต่ตอนนั้นมีภาพออกมาเลย นักข่าวนักเกิดไปตามนะมีพุ่งมีภาพออกมาเลย ตอนนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี่ดูนี่นี่นี่นี่นี่ เห็นไหมล่ะนางก็จะมีผู้ชายอย่างนี้ไปด้วยตลอดเด็กๆนี่เนี่ยเจ๊ไปทำบุญทีละเยอะ หลังจากถูกรางวัลสองปีก็ได้เลิกลา ๆครับ
สิบคน ขณะที่ชีวิตตอนนี้ถามว่าสบายดีไหมปกติเหมือนเดิมนางบอกทุกเช้านางก็ตื่นมาใส่บาตรเนี่ยแหละ เนื้อหอม ครับ
เยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ถามว่าก่อนหน้านี้ชีวิตนางก็เคยลำบากมาก่อน
นางก็บอกอย่างนั้นต้องไปหาจิ้งหลีดตอนนี้ก็ยังไปหาเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คืออาจจะเป็นวิถีชาวบ้านของนางอะนะครับ
ส่วนเรื่องความรักที่มีให้ครอบครัวแล้วก็ลูกหลานแต่ความรักแบบแฟนคงไม่มีอีกแล้วขอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่าตอนนี้ความสุขที่แท้จริงคือการให้
คือเขาก็บอกเลยว่าหลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทเนี่ย

เขาบอกว่าเราไม่ได้เอาเงินทองมายึดเหนียว

ส่วนเรื่องดวงคนถูกหวยก้อนโตนั้นเชื่อว่าเป็นบุญวาสนาเมื่อชาติที่แล้วนั่นแหละ
เช่นนั้นคงไม่มีวันนี้อยากขอบคุณที่คนยังติดตามนางอยู่
เราไปฟังเสียงนางกันสักนิดหนึ่งฮะ เปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือ อืม แต่เอาใช้ใช้ทำอะไรบ้างครับบอกได้ไหม รู้สึกว่าเจ๊อ๋อจะไม่เคยปิดบังอะไรเลยนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นคนที่
ความสุขไม่เคยหมด
เพราะเราไม่ได้เอาเงินทอง

ก็อยากบอกพี่น้องทุกคนนะคะ
ที่รักแล้วก็ห่วงใยเจ๊อ๋อ
ห่วงใยในการใช้ชีวิตของเจ๊อ๋อ

มีคนมาหาที่บ้านไหมครับ

ค่ะ เขามาแล้วเขามาด้วยจุดประสงค์อะไรครับ

แกซื้อมานี่หมด มา

และที่สำคัญคือนางวางแผนให้กับครอบครัวด้วยหมดแล้ว
นะครับลูกแบบว่าลูกเต้าเนี่ยตอนนี้วางอนาคตซื้อบ้านซื้ออะไรให้ลูกเต้าหมดแล้ว
จริงถึงบอกแองจี้ตอนที่เราทำมูลนะอยากจะทำเกี่ยวกับทุกขลาบคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา

ครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องติดตามกันรู้สึกข่าวคุณสมปอง

เมื่อไปเมื่อต้นเดือนต้นเดือนต้นไม่ใช่ต้นเดือนกลางเดือนมกรา
ไม่นานนี้แหละพี่ยังมาเล่าให้ฟังอยู่เลย
เทสสิ้นเดือนมกรา เออฉันยังมาเล่าให้รถเมย์ฟังอยู่เลย
บ้านพี่ติ๋มโอ้โหใหญ่ มาก ใหญ่แล้วแบบว่ามันแบบว่า บ้านพี่ติ๋ม ใหญ่
นางไม่ได้อยู่บ้านนางมาหกปีตั้งแต่นางคืนช่องทีวีดิจิทัลอะ
พี่บอกว่าพี่ติ๋มมาไปอยู่เขาใหญ่เขาใหญ่เลยเขาบอกเขาไม่ได้กลับมาเลย
บ้านแบบว่าจากบ้านที่แบบแขกเคยเต็มบ้าน
ทีวีภูอะคิดถึงออฟฟิศทีวีภู ตรงนั้นเป็นออฟฟิศด้วยใช่ไหมมด
ออฟฟิศทีวีพูลกลายเป็นออฟฟิศร้างอะ อ๋อใหญ่มากมีสระว่ายน้ำด้วย
สระว่ายน้ำก็สมปองไหว้ทุกวันตอนนั้นสมปองบอกอู้พี่ติ๋มบอก
สมปองว่าตื่นมาเจ็ดโมงเช้าว่ายน้ำทุกวัน
อยู่ดีดีวันนี้เห็นข่าวปุ๊บช็อกเว้ย พี่ติ๋มออกมาเรียกว่าแบบไลฟ์สดสดกันเลย
เมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ไม่กี่ก่อนที่จะเข้ารายการรู้สึก
คุณสมปองเขาก็ตอบกลับมาเหมือนกัน เราจะเอาก่อนเลยไหมแองจี้ เนาะเอาไปเลยดีกว่า ใช่ออกมาพูดแล้ว
ครับผม ฮะ เกี่ยวกับคุณติ๋มทีวีภู วันนี้นักข่าวไปนี่ในบ้านพี่ติ๋ม อืมมีตู้วายในในห้องนอนด้วย
เราคิดถึงพี่ติ๋มทีวีภูคือภูพันธิพาสกุลชัยถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อก่อนดูช่องห้า
จะต้องมีการรายงานพี่ติ๋มทีวีภูจะวิเคราะห์เรื่องวงการบันเทิง นะครับ มีการแถลงข่าวเลยฮะ
วันนี้พี่ติ๋มเปิดบ้านแถลงข่าวกรณีของนายสมปองนครไทยสงฆ์ถอนตัวจากรายการโทรทัศน์
สัญญาสองปีค่ะ ก็เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้าง แล้วก็เงินหนึ่งล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้วสี่เดือน แต่นี่เขาทำได้ยังไม่กี่วันเลย นะคะก็เนี่ย แล้วจะมี การฟ้องร้องไหมคะ
ก็คงจะต้องต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเขาจะมาเคลียร์ยังไง
แล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นเขาจะรับผิดชอบยังไง
แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามันคุยกันจบไม่ได้พี่เองไม่อยากให้ฟ้องร้อง
แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องฟ้องร้องเพื่อให้มันเป็นกรณีศึกษาของคนทั่วไป
ว่ามันมันทำอย่างนี้ไม่ได้อะ แล้วไม่ใช่อยู่ดีคุณมาถึงแล้วบอก
วันหนึ่งบอกไม่ทำแล้วอย่างนี้มันทำไม่ได้
เราเปิดตัวมาแล้วเราเยอะแยะเรามีคอสพี่ทำฉากหมดไปต้องเกือบล้านนะ
มหามหาพาสนุกเนี่ยหมดไปเกือบล้านค่าฉากอะนะคะ
คนทุกอย่างมันไม่มีเหลือเลยสักอย่างหนึ่งพี่ช็อก เสื้อผ้าที่พี่ซื้อ
ใช่ทุกอย่างเสื้อผ้าเลยก็ไม่เหลือเลย อยากให้เขาเอามาคืนไหมคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ให้แล้วให้เลยรักแล้วรักเลยแต่ว่าโอ้โหสิ
ตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะ
ก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดี
ความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดัง
พี่อยากให้เขาสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่
แต่เขาไม่ต้องการนะคะ คือไปถามพี่ติ๋มเขาไปรู้จักกับพระมหาสมปองได้ยังไง
ถ้าสมมุติวันนั้นแต่ไม่รู้ตีท้ายครัวได้ออกหรือเปล่า
คือตอนนั้นพี่ติ๋มมาตั้งแต่แบบแกคืนทีวีดิจิทัล
เมื่อก่อนแกก็มีช่องทีวีดิจิทัลเหมือนเราเนี่ยนะ
ชื่อช่องทีวีภูตอนนั้นรู้สึกพี่ติ๋มเป็นเจ้าของช่องสองช่องเลยนะ
ก็ปรากฏว่าแกปิดก่อนเลยเป็นคนปิดเออช่องคนแรกแรกเลย ไปก่อน
แล้วก็ตั้งแต่หลังจากวันนั้นปุ๊บทีวีภูทุกอย่างก็เริ่มไม่มีแล้ว
ถูกต้องไหมครับเขาก็ย้ายไปอยู่ที่เขาใหญ่
รู้สึกไปเปิดรีสอร์ทไปเปิดโรงแรมอยู่ที่เขาใหญ่
ตัวชีวิตพี่ติ๋มเองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่เขาใหญ่เลย
วันดีคืนดีเมื่อก่อนตอนจะยังเป็นพระมหาสมปองอยู่
อาร์ ซี เอ เขาก็ยังเคยไปเทศเลย ก็เหมือนกับไปเทศแล้วมีโอกาสไปเจอพี่ติ๋มที่นู่น
ก็เลยมีโอกาสคุยธรรมะกันวันหนึ่งจากพระมหาสมปอง
กลายเป็นทิศสมปองศึกออกมาปุ๊บ
อย่าลืมว่าตอนที่เป็นพระสามสิบปี เขาบวชตั้งแต่อายุ
สิบกว่าขวบที่วันนั้นจำไม่ได้ ถ้าสามสิบปีเนี่ยก็คือสิบสามขวบหมด

เขาบอกเขาไม่เคยมีบ้านไม่เคยออกมาปุ๊บไปไหน
ก็เลยโทรหาพี่ติ๋ม บ้านพี่ติ๋มที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งก็อยู่เฉย
ไงอย่างที่บอกว่าบ้านบ้านแบบตัวแกเองก็ย้ายไปอยู่
ลูกแกก็มาอยู่แถวในเมืองหมดแล้วครับ
แกก็ยกบ้านหลังใหญ่ใหญ่อะ ให้พระมหาสมปองเข้าไปอยู่ บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะ ใช่มด โอ้โห
ให้พระมหาสมปองเข้าไปอยู่ทำห้องทำห้องอันนี้คือที่ไปตีท้ายครัวมา
แล้วแบบอู้สระว่ายน้องว่ายน้ำพระมหาสมปองก็ว่ายได้ทุกเช้า
ตอนนั้นที่สัมภาษณ์เป็นอย่างนั้นเนี่ยทีวีภูตรงนั้นเป็นบ้านแกอยู่ติดกันเลย
เพราะตอนที่มดไปนั้นยังรีโนเวทอยู่เลย อ่าฮะ ถูก
เขาก็บอกรีเนวงรีโนเวทเตรียมจะกลับมาทำทีวีภูเหมือนเหมือนลูกลูกลูกชายคนเล็กของเขา
ปกติเมื่อก่อนอยู่ที่อังกฤษตอนนี้ลูกคนเล่นเขาบอกเอาละเดี๋ยวจะกลับ
มาเดี๋ยวจะกลับมาช่วยแม่แล้วคือเอาจะเอาทีวีภูมาทำเป็นรายการทีวี
เป็นออนไลน์ทีวีภูหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกชายคนเล็กที่เมื่อกี้แถลงข่าวกับเขาอะ
จะเข้ากลับมาทำ ก็มีทิศสมปองเนี่ยแหละก็ไม่รู้เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์กับทิศสมปองกัน ครับ อืม
ทำไปทำมาวันนี้เห็นข่าวช็อกเลย วันนี้คุณติ๋มเขาบอกว่าหลังจากที่ออกรายการไป
ตีท้ายครัวเนี่ยนะฮะก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เพราะนายสมปองเป็นฝ่ายเดินมา
เข้ามาหาตัวเองครับซึ่งตนได้ปรับปรุงบ้านเนี่ยหมดไปเกือบสิบล้านไปเกือบล้านบาทฮะ
ไม่ใช่สิบล้านขอโทษนะเกือบล้านบาทเพราะเขาบอกว่าอยากใช้ข้างบ้านเป็นสำนักงาน
เพราะว่าอยากจะให้ใช้ บ้านของเขาให้เป็นประโยชน์นั่นแหละคือเอาง่ายคือบ้านพี่ติ๋มหลังใหญ่
คือหลังใหญ่เลยแหละแองจี้เธอเคยไปไหม
หลังใหญ่เนอะ หลังแกใหญ่แล้วไม่มีคนอยู่เลยเม หลังใหญ่
แล้วเมื่อก่อนคือทุกเช้าหลังจากนี้แกก็จะออกจากแล้วก็ไปออฟฟิศ

ถูกพี่ถึงเขาบอกไม่อยากให้ปล่อยบ้านมันล้าง
คือเมื่อก่อนคือดูมันเป็นบ้านแกก็แบบเหมือนให้คนมาอยู่อะแหละ

ปรากฏเขาบอกเออเนี่ยยังทำไม่เสร็จเลยเนื่องจากเขาอยากทำธุรกิจตน

ก็คำคำพูดกับฉันจำได้พี่ติ๋มพูดกับทิศสมปองว่าอะไรรู้ไหม

เขามีจีวอนเป็นเกาะกำบัง
เขาพยายามจะสอนทิศสมปองตลอดว่าเมื่อก่อนจีวอนมันเป็นเหมือนโล่กำบัง
ไม่ให้ใครด่าไม่ให้ใครอะไรได้ถูกต้องไหมคำว่าพระเนี่ย
แต่วันนี้เมื่อคุณถอดจีวอนปุ๊บ

คุณคือพร้อมที่จะต้องรับโลกแห่งความเป็นจริง
แล้วเขาบอกว่าทิศสมปองยังไม่เคยเจอโลกของความเป็นจริงเนี่ย
มาสามสิบปีเมคืออยู่กับเกาะกำบังมาตลอด
คราวนี้ออกมาปุ๊บจะเป็นยังไงอืม
เขาก็ว่าอย่างนั้นซึ่งเขาก็มีกงมีกฎอะไรที่ตอนนั้น
แต่วันนี้พี่ติ๋มพูดอย่างนี้เขาทะเยอทะยานอยากรวยเร็ว
เร็ว เราก็บอกปลูกต้นไม้อะ

จะให้เร็วก็ต้องหาเป็นเงินสีเทาไม่ใช่เงินปกติ
เมื่อก่อนอาจจะมีคนถวายให้ตลอดเออก็จริงตอนเป็นพระอะ
เออจริงพี่ติ๋มพูดถูกมีคนถวายให้ตลอด
ใช่ก็คงไม่เข้าใจเขาบอกว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ย
บอกว่าจะมีร้อยล้านในสามเดือนอืม
โอ้ฉันทำพิธีกรมาตั้งกี่สิบปีฉันกว่าจะให้เงินล้านนี่ยาก
เตอร์ยังไม่ถึงเลย ขนาดแบบว่าเออขนาดมีงานทั้งวัน
นั่นคือจะไม่ได้เลย ปี มีเงินร้อยล้านในสามเดือน

เขาอยากมีเงินมาใช้หนี้ก่อนร้อยล้าน ทุกคนก็อยากมีหมดแหละ
แต่อยู่ดีมาเทเสียหายก็ขอให้โชคดี
ไม่ต้องมาเจอไม่ต้องคิดถึงกันเพราะเขาไปก็ไม่มาบอกลา
เก็บของทุกอย่างจนว่างเปล่าอืมซึ่งตนวางแผนจะใช้หนี้
ก็เลยจะให้เขาทำรายการตอนนั้นพี่ตีบอกจะขึ้นรายการเนี่ย
สามรายการ สิ่งที่พี่ติ๋มจะให้คือค่าตัวแพงกว่าดาราดังอีก
อ่าถูก นะฮะ เยอะนะฮะ นี่นี่ดูดูบ้านคุณติ๋มนี่นี่นี่
นี่บ้านคุณติ๋มนี่ฮะแล้วให้เขาอยู่นี่เลยเมอืมอันนี้คือส่วนบ้านตรงอีกฝั่งหนึ่ง
ส่วนออฟฟิศครับรู้ไหมเขาบอกให้คิวเนี่ยที่จะให้ทิศสมปองคิวเท่าไหร่
ห้าหมื่น แพงกว่าค่าตัวมดดำอีก โอ้โห ของพี่เช้าทั้งเดือนนะ
ค่าตัวเนี้ยห้าหมื่นเนี่ย คิวเดียวก็คือหนึ่ง คิวละห้าหมื่น โอ้โห
ไม่รู้กี่เทปอะอ่าฮะนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคิวนึงให้ห้าหมื่นถึงแสนนึง
ทั้งหมดได้สองแสนห้าโดยเขาเซ็นสัญญากับเราไว้สองปี
รายการ อ๋อสองแสนห้า จากนี้ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้าง ครับ
รวมถึงเงินกว่าหลักล้านที่จ่ายไปแล้วก็คือทำส่งทำฉากทำอะไรอย่างเงี้

ตนไม่อยากให้ฟ้องร้องถ้าจำเป็นก็ต้องปรึกษาก็เป็นให้เป็นกรณีศึกษา
ล่าสุดนายสมปองได้โพสต์คลิปเปิดใจในเพจ
สมปองนครไทยสงฆ์ครับถึงงานพิธีกรในสามรายการของทีวีภูว่า
มาชี้แจงถึงสามรายการนะฮะอย่างถึงไหนถึงกันทางช่องห้ารายการมหาพาสนุกทางช่องเก้า
และรายการติดทิศตอบ โทรติดทิศตอบ
โทรติดที่ตอบเนี่ยทางทีวีภูออนไลน์เนี่ย
ถึงไม่มีตนก็ยังมอบความสุขความสุข รวมถึงข้อคิด

ก็ผมก็อีกแล้วเนาะขยันเป็นข่าวเป็นคราว
นะครับผมก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายท่านก็คงจะทราบ
แต่ท่านก็คงงงๆอยู่นะฮะ ว่าอะไรอย่างไรนะครับ
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ต้องแถลงหรอกไม่ต้องชี้แจงอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ให้เงียบๆไปผมว่าจริงๆสังคมไทยอยากรู้ครับ
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ก็ช่วงบ่ายๆครับ
กลัวจะง่วงก็จิบกาแฟนะครับแถลงข่าวแล้วก็เล่าความจริง
ผมว่าเราได้สบตากันด้วยนะครับได้มองตากันด้วยเวลาเราได้พูดได้คุย
ผมเป็นคนไม่ใช่สายโพสต์เท่าไหร่นานๆจะโพสต์ที
ผมว่าอย่าพูดอย่าคุยกันมากกว่านะครับ
ก็ได้ฟังแถลงของของพี่สาวนะครับพูดตรงๆแล้วของของพี่สาวมาแล้วนะครับ
ก็ list มาเป็นประเด็นประเด็นเพื่อจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะครับ
ก็ เข้ามาแล้ว เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านนะ
อ่า ก็คือสิ่งที่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยเขาระบุบอกว่า
ติ๋มเนี่ยเขาชวนเข้าไปอยู่ในบ้านหลังจากศึกไม่ได้ไปขอ
แต่เขาเสนอมาก็ตอบว่าได้เป็นเรื่องของการพูดคุยกัน
แล้วก็ได้นำเสื้อผ้ามาให้ผมเลือกใส่ผมไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงจริง
แล้วสำหรับผมอะไรก็ได้ หนี้สินพูดมาตลอดผมต้องรับผิดชอบ
ใครเป็นหนี้ผมผมยกให้แต่ผมเป็นหนี้ใครผมใช้ให้
เน้นเรื่องเงินก็เพราะต้องเอาเงินไปใช้หนี้
ผมไม่ชอบได้เงินมาเปล่าตั้งแต่เป็นพระแล้ว
อยากทำประโยชน์ให้เขาก่อนเพื่อได้เงินมาใช้หนี้
เมื่อมีหนี้ก้อนใหญ่ก็ต้องทำงานใช้หนี้
เรื่องเงินงวดแรกรับมาหนึ่งล้านบาทหรือว่าเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท
เดือนก็คือ๑ล้านนะคะผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้น
เขาโอนไปใช้หนี้ให้ผมทราบจากเลขาซึ่งผมก็ทำงานเพื่อใช้หนี้
แต่ถ้าหากงานไม่พอจ่ายผมเป็นงานงานก็ได้
นี่คือจดหมายที่ผมเขียนไปส่วนหนึ่งล้านบาทค่อยหักค่าตัว
ผมหวังว่าจะได้ทำงานกับพี่
แล้วก็เรื่องที่หลวงพี่บอกเมื่อกี้ที่พี่เล่าหลวงพี่อุเทนใช่ไหมคะอืม
ที่บอกว่ามีเงินร้อยล้านในสามเดือนเป็นการพูดเล่น

ครับผม พี่สมปองบอกว่าอย่างนี้นะคะ มันจะได้ได้ไงร้อยล้าน
ที่แม่ไปถ่ายรายการคือก็เจอทั้งคู่อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขาอยู่พี่ติ๋มแต่ส่วนใหญ่พี่ติ๋มเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพเขาอยู่เขาใหญ่
แต่หมายว่าแต่วันนั้นคุณแม่ก็ได้คุยกับพี่ติ๋มวันนั้นแหละ
ก็คุยก็เพิ่งไม่กี่วันนี้เองก็บอกแล้วไงก็ถ่ายตีท้ายครัวก็เพิ่งไม่กี่วัน
เทปเพิ่งออกอากาศไปวันไหนอะ ใช่ไหม ถูก อาทิตย์ที่ ผ่านมา นี่ก็อาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ยอดวิวอยู่ประมาณล้านหกแล้วคนเข้าไปดูนะครับ
แต่มีสรุปไลฟ์สดล่าสุดของทิศสมปองนะฮะเขาบอกว่าไม่เคยเป็นคนหิวเงินนะครับดังที่เป็นข่าวชอบทำงาน
ที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดธุรกิจสีเทา ส่วนการเลือกคบคนเนี่ยขอให้เป็นการตัดสินใจของตัวเอง เรื่องการดื่มไวน์ตู้แช่ไวน์สึกออกมาเนี่ยก็เพิ่งเคยดื่มครั้งแรก
ผู้ใหญ่บอกให้ลองเพื่อเข้าสังคม
ขอบคุณสำหรับพี่สาวท่านนั้นวงเล็บไม่เอ่ยชื่อพี่ติ๋มนะครับ
แล้วก็เอ่ยชื่อคุณเต้คุณตองคุณเฟิร์นแล้วก็ทุกคนที่ทีวีพูที่ให้โอกาส
อยากทำงานด้วยถ้างานนั้นเหมาะกับผม
เรื่องสัญญาเนี่ยก็ช่วยกันดูแล้วฮะแล้วว่าหนึ่งล้านบาทสี่เดือนเนี่ย
บอกว่าเป็นสัญญาที่แก้ไขใหม่แล้วถ้ายังทำงานให้ไม่ครบเนี่ย
ก็ให้หักเงินไปหรือทางเขายินดีก็จะชดใช้หนี้ให้
เรื่องถ่ายซิตคอมมาหาพาสนุกถ่ายตั้งแต่เช้าถึงตีสองครับ
รายการถึงไหนก็ไม่แสดงบทบาทอะไรเลยนะครับผม
แล้วก็โทรติดทิศตอบเนี่ยก็ให้สมพงษ์ทำน่าจะเหมาะกว่าผม
เรื่องที่ดินที่ซื้อให้ครอบครัวนะครับผม
อันนี้เนี่ยผมไม่ขอเอ่ยชื่อป่าเอ่ยเอ่ยนะครับ
พูดครั้งนี้ครั้งเดียวในไลฟ์จะไม่พูดอีกแล้ว
นี่คือสิ่งที่ อ่า ทิศสมปอง ได้สรุปมาล่าสุดเลย งงงอะสรุป
เหมือนกับไม่เข้าใจกันเหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้

แต่พี่ติ๋มเนี่ยเขาเป็นห่วงเขาไม่อยากให้มันมี

ปลอมก็อยากได้รับเงินเยอะ เข้าใจแล้ว ทุกวันนี้มันมีหวยออนลงออนไลน์

ไอ้ล่าสุดที่มีการสรุปเมื่อกี้นี้บอกว่า

เป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะทุกวันนี้โฆษณาที่แบบว่า

แสดงว่าเขาเออสมปองอาจอยากจะเอามาใส่นี้
ถูกต้องไหมแต่พี่ติ๋มไม่กล้า
ถ้าคนเราอะจริงในแต่ละวันเราก็จะมีโฆษณาพวกนี้มา

มองพี่ติ๋มที่มีประสบการณ์ในวงการทีวีมายาวนาน

ก็อาจจะมีมุมมองของผู้ใหญ่อีกแบบนึง
แต่ตอนนี้แค่งงว่ามันก็คุยกันไม่ได้หรือคุณแม่ในเรื่องของการทำงาน
ต้องแบบที่พี่ติ๋มบอกว่าขนเสื้อผ้าออกไปหมดเลย
ไม่บอกกล่าวอะไรเลยไปไม่มาลาไม่ไหว้อะไร

ตกลงกันไม่ได้ เอาตรงนะเพราะที่ผ่านมาคนที่ได้อยู่ที่อยู่บ้านพี่ติ๋มที่ผ่านมา

ส่วนตัวพี่ชาว คิดว่าทิศสมปองอยากจะได้เงินเร็วในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้
ที่ไหนล่ะ เราเป็นดารากันเราถ่ายกันขนาดนี้มีมันจะไปหาที่ไหนล่ะ นี่ไง
ขนาดฉันว่าฉันวิ่งงานทั้งวันทั้งคืนมันยังไม่ได้เลย
เดือนละหลักล้านนี่ก็ว่าให้ยากหรอกหูร้อยล้านในสามสี่เดือนมันจะเป็นไปได้ยังไง
เปอร์สตาร์ยังไม่ได้เลยอะแต่อย่างตอนนี้ที่ข่าวที่ออกมาตลอดแสดงว่า
คือตัวของทิศเนี่ยมีหนี้ถูกไหมแม่ ใช่ เขาก็พูดตั้งแต่ต้นเขามีหนี้
เพราะว่าเขาเนี่ยเคยกู้เงินเนี่ยประมาณเก้าล้านบาทเนี่ย
เพื่อไปซื้อที่ที่บ้านแม่เขาประมาณห้าร้อยไร่
ไปซื้อสวนยาง อืม ไปทำยางพารา แล้วก็ทำยางพาราแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เลยเป็นขาดทุนก็เลยเป็นหนี้อยู่ประมาณเก้าล้านถึงสิบล้าน
ก็เลยอยากอยากจะหาเงินตรงนี้เนี่ยไปใช้หนี้ก่อน เพราะก่อนหน้านี้ที่ที่มี
ที่มีข่าวมาว่าที่ว่าจะเล่นการเมืองมีคนเชิญไปเป็นโคศกพัก
อะไรอย่างนี้ก็แต่ก็ขอแบบว่ามีเรื่องของ ไปใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ย ไปใช้หนี้
แต่ก็ฉันคุยอันนั้นเรื่องการเมืองฉันคุยกับหัวหน้าพักเลย
หัวหน้าพักบอกมดดำจะทำได้ยังไงเพราะว่าเอามาปุ๊บพัก
โดนยุบปั๊บเลย พรรคจ่ายเงินไม่ได้ นึกออกป่ะ พรรคการเมืองอ่าใช่อืม
สมมุติวันนี้พักสมมุติพักอะไรก็แล้วแต่อาจจะเอาเธอไปเป็นโฆษก
โอ้ถ้างั้นช่วยปลดหนี้ปลดสินหนูหน่อยนะคะฉันจ่ายเงินปุ๊บพักยุบเลย
เหมือนเป็นการซื้อตัวถูกต้องผิดกฎนะฮะใครจะไปทำ
ป่ะไม่มีไม่มีใครจะทำทั้งสิ้น แต่แสดงว่าคืออาทิตย์เนี่ย
ต้องการเงินไปเงินไปใช้ใช้หนี้ เขาก็พูดตั้งแต่ต้นว่าเขามีหนี้มี
สินอืมแล้วก็ตอนที่เขามาสัมภาษณ์เขาก็บอกว่ามีเจ้าสัวอืม
เจ้าสัวติดต่อจะใช้หนี้ใช้สินให้เขาแล้ว หรือเปล่าหรือตอนนี้เจ้าสัวอ่าฮะ
คนนั้นทิศสมปองอาจจะไปอยู่กับเจ้าสัวคนนั้นแล้วหรือเปล่า
แต่ในกรณีนี้ที่ที่ทิศเขาพูดก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นที่บอกว่า
หนึ่งล้านบาทเนี่ยเพราะว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยโอนไปใช้หนี้ เนี่ย อืม
ก็เป็นการใช้หนี้ไป แล้วก็ทำงานตัดไปเป็นแบบรายการรายการไป ถูก
แต่ละเดือนแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้แต่คราวนี้คือพี่ติ๋มบอกอะไรว่าเพิ่งมาอยู่แป๊บเดียวไปแล้วเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเอาเป็นเราเราก็งงนะ ก็เข้าใจแหละพอฉากเฉิกอะไรพอแบบ
อาจจะรายการ อุ้ยลงทุน เสียเงินหมดแล้วอะ แล้วก็ไม่มีเขาแล้วมันก็ต้องยังไงล่ะ
ทีวีอะแล้วแต่ที่งงก็คือที่เขาก็คงว่าไม่ได้บอกกล่าวหรือเปล่า
คือต้องถามว่าได้คุยกันจบไหมว่าจะไปแล้วนะ
แล้วจะไปยังไงต่ออย่างนี้คุณแม่เป็นพิธีกรข่าวใส่ไข่อยู่
วันหนึ่งคุณแม่กล้าไหมล่ะไปเลยอย่างนี้
เห็นพี่ติ๋มบอกว่ารายการของเขาก็ยังดำเนินต่อนะ
สำหรับรายการที่ โทรติดทิศตอบ
ก็ให้พระสมพงศ์ที่เป็นอดีตพระสมพงศ์เนี่ย
แล้วก็มีอาจจะมีพศคนอื่นเนี่ยมาร่วมแจม
เดี๋ยวเราลองดูว่าคราวนี้คุณสมปองจะตอบให้เคลียร์ขึ้นไหม

ที่เขารักมากๆจากคนที่แบบอย่างเรียกบ่อยๆอย่างเช่นหมอดูท่านหนึ่งเนี้ยที่ต้องได้อยู่ที่นั่นเนี่ย อ่าฮะ ก็คือเอาง่ายๆแล้วแกไม่ได้

ปีแล้วเมแกย้ายไปอยู่เขาใหญ่แล้วแบบบ้านก็ค่อนข้างแบบก็ไม่มีใครอยู่อะนึกออกป่ะ นะครับ
หรู บ้านคือบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรสวยเลย แต่แบบก็โอเคไม่มีคน สวยเลยอะ

พี่ติ๋มก็จะเดินข้ามไปเพราะเมื่อก่อนอย่างพี่โจ๊กพี่แจ๊คเขาอยู่ใช่ไหม

อันนี้เขาเพิ่งมารู้จักกับพี่แจ๊กรีนเขาอยู่ตั้งนานแล้วตั้งแต่
หมายถึงว่าแจ๊กกะลีนต้องรู้เยอะเพราะพี่ติ๋มก็ต้องคุยกับพี่แจ๊กกะลีน

พี่ติ๋มให้ไปผ่านมผ่า
ก็ใช่ไงนั่นน่ะลูกสาวพี่ติ๋มตัวจริงเนี่ยแจ๊กกะลีนนั่นแหละจริง

นั่นแหละคือลูกสาวพี่ติ๋มตัวจริงอยากจะรู้

นะครับผมนะข่าวนี้เดี๋ยวต้องติดตามแจ๊กกะลีนนะช่วงนี้
นั่นแหละฉันว่านางมีคำตอบดีที่สุด

วิ่งงานวิ่งงานแล้ว วันนี้ไปวิ่งงานแล้ว
ถูกนะครับต้องรอนะครับผมนะฮะที่สมปองออกมา
ชี้แจงกันอย่างจริงจังอีกรอบหนึ่ง

โอ้โหมดมีราคาดิตอนนี้คนเอาทองสามสิบบาท
แล้วก็ในการโลเล็กไปแลกกล้วยด่างฮะ

จริงเหรอ มาล่าสุดไงตีท้ายครัวไงถามกล้วยด่างอินโดนี่มาใครบอกแจ็คเอามาให้ ไอ้แจ็คเอาหนอฉันไป
ห้าหมื่น ห้าหมื่นนะ ใช่ครับห้าหมื่นนะ เอาเหรอขายไปห้าหมื่น แล้วไปขายออมสุชา ไอออมทำไมไม่โทรหาฉัน ออมไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้ไงว่าแจ็คมาจากไหน

พี่กดไปหาไว้ก่อน ฮือฮาหนุ่มประกันหอบทองคำ

นะครับแล้วก็แลกกล้วยด่างอินโดนะครับ

ลายเดียวกับเราเลยเมถู กต้องนี่นะ

อายุสามสิบเก้าปีหนุ่มขายประกันครับหอบทองคำหนักสามสิบบาทมาแลก
กล้วยด่างแดงอินโดฮะลายพายุพร้อมกับเปิดเผยว่าตนเนี่ย
ติดตามเพจของฟาร์มมานานแล้วและอยากได้กล้วยด่างเพิ่ม
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับเพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้ว
หนึ่งต้นจึงติดต่อมายังคุณก๊อฟนะฮะเจ้าของฟาร์ม
แล้วก็ขอมาดูกล้วยด่างที่ฟาร์มจนมาพบหน่อของต้นกล้วยด่างแดงอินโด
ลายพายุใหญ่นั่นเองครับซึ่งตนเนี่ย ชอบแล้วก็ถูกใจมาก เหมือนเราเลย
ซึ่งตัดสินใจจองตั้งแต่ยังเป็นหน่อเล็กนะครับผม
หลังจากวันที่ ตนเนี่ยจองกล้วยด่างไปชีวิตก็ดีขึ้นมากครับ
ยอดขายโตขึ้นกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ยังซื้อบ้านซื้อรถพร้อมๆกันได้
โดยกล้วยด่างที่จองไว้ราคาตกลงกันที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทครับมด ล้านสอง
ตนวางมัดจำเนี่ยเงินไว้ประมาณสามแสนแล้วก็เจ้าของฟาร์มดูแลไว้ก่อนนะครับผม

ที่ประมูลต่างประเทศแพงมาก

ราคาล้านสองนะฮะกล้วยด่างนะฮะมดรอโตแล้วนะมันสวยแบบนี้ออกลาย
ไม่ฉันกลัวเลยรู้ไหมอันนี้พูดตรงนะกลัวมีคนปั่นราคา แต่หลักหมื่นเนี่ยฉันเชื่อ
หลักหมื่นสี่ห้าหมื่นสามสี่หมื่นน่ะเชื่อเพราะเห็นเขาซื้อขายกันจริง
แต่ต้นละหลักล้านไปซื้อรถขับไม่ดีกว่าเหรอ
แต่พี่เช้าเชื่อว่านะฮะต้นหลักล้านเนี่ยมันยังโอเคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกระแสมันเงียบไปนานแล้ว
แต่ราคามันยังแข็งอยู่เพราะฉะนั้นแล้วพี่ว่า

ถูกต้องอันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงที่กล้วยด่างแดงอินโดเนี่ยคนเขาเล่นกันแล้วก็ราคายังแข็งอยู่
กล้วยไม่แน่ใจแต่ว่าล่าสุดที่เพิ่งไปถ่ายตลาดสดมาไปถ่ายตลาดต้นไม้อะค่ะ
ประเภทไม้ด่างหรือว่าไม้ใบต่างที่ก่อนหน้านี้คนนิยมและฮิตมากเนี่ย
วันนี้ราคาลงค่ะลงแบบครึ่งหนึ่งเลยนะ
สมมุติจากเมื่อก่อนบอกว่าอะห้าแสนตอนนี้เหลือสองแสนห้าอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
คือไอ้ไม้แบบแรไอเทมต่างนานาตอนนี้คือราคาลงหมด
นี่พ่อค้าแม่ขายที่ขายต้นไม้บอกแบบนี้หมดเลยว่าราคาลง
ด้วยความที่คนออกมาทำงานแล้วก่อนหน้านี้คนเล่นต้นไม้เยอะ
ก็กลายเป็นว่าความนิยมต้นไม้เยอะก็ราคาก็สูงขึ้น
แต่ก่อนราคาต้นไม้ความนิยมมันก็เลยน้อยลงราคาก็เลยต้องลดลง
แต่ในขณะที่กล้วยด่างอันนี้รถเมย์ไม่ได้เล่นไม่รู้ตลาดนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะพอราคามันเงียบไปเลยมีกระแสมาอีกหรือเปล่า
ดูในทวิตเตอร์ซิว่าเขาปั่นมันยังจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หรอ

พวกเรายังปลูกไม่ตายเลยอะ ไม่ตาย
แล้วคนที่เขาปลูกเก่งกว่าเรามันก็ต้องปลูกขึ้นสิวะ

ถูกมันอยู่ที่พันธุ์ด้วยแล้วก็ลายอยู่ที่ใบด้วย

เดี๋ยวก่อนจะโทรไปด่า

อยู่หน้าบ้านหน่อยต้นสวยเลยทีเดียว

แต่เรื่องนี้ หลายคนก็คือสงสัยไม่เป็นไร
ใครที่แบบว่าปลูกกล้วยด่างตอนนี้ซื้อขายกล้วยด่างกันเป็นยังไงเล่าให้เราฟังนิดนึง ต้องเช็คนี่แหละ มันยังราคานั้นก็จริงๆเหรอ ราคานี้
เห็นไหมคนในนี้ก็บอก จริงเหรอ ใช่ โอ้กล้วยยังราคานี้แต่ไม้ใบราคาลงหมดแล้วอะ อาจจะเป็นแค่กล้วยด่าง ก็พี่ก็แค่คิดว่าขนาดพวกเรายังปลูก

ออกมานะคะไปดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเรียกว่าเป็นดราม่าเหมือนกันค่ะ
การรับสมัครเด็กอนุบาลโรงเรียนดังเนี่ย
เขาถามว่ากฎเกณฑ์มันต้องเป็นแบบนี้เลยเหรอ
คือถ้าร้องไห้จะต้องมีการหักคะแนนเหรอ

เรื่องนี้เฟซบุ๊กดรวิริยะรือชัยพาณิชย์
นักวิชาการอิสระก็มีการโพสต์ประกาศของโรงเรียนสาธิต

ที่มีการแจ้งข้อปฏิบัติในการทดสอบนักเรียนระดับชั้นอนุบันหนึ่ง
อนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสาม
เพื่อเข้าศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
โดยมีข้อปฏิบัติอยู่ สาม ข้อเนี่ยค่ะ
นักเรียนต้องเข้าทดสอบทุกฐาน
หากนักเรียนที่เข้าทดสอบร้องไห้
ให้หักคะแนนฐานที่ร้องไห้ฐานละสามคะแนน

นี่ไงสามไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าห้องสอบทุกกรณี

ออกไปปุ๊บชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบอกว่าโรงเรียนกำลังทำอะไรกับเด็ก ครูโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีจิตวิทยาทำไมเด็ก เออ
บาลถึงไม่ควรร้องไห้ทั้งที่เป็นธรรมชาติของเด็ก บางคนถึงขั้นกับตั้งคำถามว่า
นี่เข้าโรงเรียนอนุบาลหรือว่าหน่วยซิล
ล่าสุดค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุนันสายกระสุน
ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาสารคามฝ่ายประถมศึกษา
ชี้แจงค่ะบอกว่าทางโรงเรียนได้ประกาศข้อปฏิบัติ
ประเมินพัฒนาการของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและอนุบาลสาม
เพื่อเข้ารับการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งโรงเรียนเนี่ยมีข้อปฏิบัติเช่นนี้มานานแล้วนะคะ
แต่ในปีนี้ทางผู้ปกครองต้องการหลักเกณฑ์ในการรับเด็กนักเรียน
ทางโรงเรียนจึงทำหนังสือฉบับดังกล่าวออกมาให้ผู้ปกครองทราบ
แต่ในความเป็นจริงแล้วทางโรงเรียนไม่ได้ห้ามเด็กอนุบาลที่มาเข้าสอบร้องไห้
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กที่มาสอบก็ร้องไห้เกือบทุกคน
ในประกาศเราก็ไม่ได้ห้ามและที่ผ่านมาเด็กที่สอบเข้ามาได้ส่วนใหญ่ก็ร้องไห้ทั้งนั้น ครับ
ตอนที่เขียนข้อปฏิบัติออกมาบอกว่าหักคะแนนไง
ผู้ปกครองก็เลยแบบอ้าว แต่แล้วถ้าลูกฉันไปสมัครเข้าไปแล้วเกิดแบบร้องไห้ ตกใจอะ
ตายแล้วลูกฉันโดนหักฐานละสามคะแนน

โดยหลักเกณฑ์การประเมินทางโรงเรียนไม่สามารถแจ้งให้ผู้ปกครองทราบได้ทั้งหมด
เพราะว่าทางโรงเรียนมีการแข่งขันสูง

แต่มีเด็กมาสมัครสอบจำนวนมาก
โดยในการสอบแบ่งออกเป็นสี่ฐาน
เข้าห้องทดสอบทีละสี่คน
ฐานละ ยี่สิบห้า คะแนนเต็มร้อยคะแนน

ก็จะทำให้เพื่อนคนอื่นเสียสมาธิไปด้วย
ดังนั้นเราจึงมีการตัดคะแนนนิดหน่อย
ซึ่งตอนนี้มีการยกเลิกคำสั่งแล้ว
เอาจริงปกติถ้าเข้าไปสี่เด็กคนนึงร้อง

จะเป็นอย่างนี้เวลาเหมือนแบบร้องไห้ก็จะงอแงร้องกันไป เด็กก็ไม่รู้ว่าร้องมาจากเหตุผลอะไรก็อาจจะแบบว่าตามน้ำไปด้วยร้อง นั่นแหละค่ะในขณะเดียวกันแพทย์หญิงอัมพร
เบนจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตท่านกล่าวถึงภาวะการควบคุมอารมณ์ในเด็กเลยนะคะ
บอกว่าสำหรับเด็กเล็กเนี่ยค่ะ
การร้องไห้ถือเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องธรรมชาติยิ่งในเด็กเล็ก สองถึงสาม ขวบ
ควบคุมอารมณ์ต้องอาศัยพัฒนาการทางสังคมและวุฒิภาวะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องให้ความสำคัญ
เพื่อดูแลให้เขาเกิดพัฒนาการฝึกทักษะทางสังคม
ไม่ใช่เพียงการควบคุมอารมณ์เสียใจ
แต่เป็นการแสดงออกทางอารมณ์อื่นด้วยนะคะ
อย่างเช่นคว่างปลาสิ่งของเมื่อมีอารมณ์ที่โกรธ
หรือว่าร้องไห้เมื่อเวลาที่เสียใจ
คือจริงเด็กในช่วงวัยนี้ถ้าจะเข้าอนุบาล
ก็ประมาณสักสาม ขวบ สามขวบสี่ขวบ สามขวบ
เป็นในช่วงที่เด็กแบบว่าพัฒนาการ
ดังนั้นมันก็ต้องเป็นไปตามวัยเป็นการควบคุม
พอเวลามีทฤษฎีนี้ออกมาคนก็ตกใจ ตกใจสิ

เป็นช่วงที่เขากำลังพัฒนาในเรื่องการที่จะ

เขาก็จะแสดงภาวะต่อต้านออกมาทันที

ยกเลิกคำสั่งไปแล้วนะคะ

แต่ถ้าผมเสียใจเซ็ตยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละค่ะ
โฆษณาเลยทีเดียวค่ะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กลับมาเคลียร์กับแจ๊คก่อน ผลิตภัณฑ์
ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิก
คาโมไมล์ เขาบอกแกเอาไปขายห้าหมื่น

บอกว่าแจ๊คอะเอาขายแล้วเอาตังค์ไปทำบุญอะ

รายการขอของดาราแล้วก็เอาแว่นเอาแว่นมาประมูล
แล้วก็ผมไม่ได้แฟนคลับคุณออมก็ได้ครับผม อ๋อ แล้ว
แล้วต้นต้นกล้วยกล้วยด่างแดงอินโดที่บ้านน้องออมนี่

อ๋อแล้วแล้วเก็บตังค์เข้ามาป่ะเก็บตังค์เข้ามาป่ะ

อะ
มึงห้ามเข้าบ้านฉันสามเดือน
ประกาศอีแจ๊คห้ามเข้าบ้านฉันสามเดือน

มึงทำตัวให้มันดีก่อนก่อนทำบุญน่ะ

ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะแจ๊ค

ช่วงโควิดแบบเยอะพี่มดก็ไม่ให้ใครเข้าบ้าน

เอ้าสถานการณ์โควิดในช่วงนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยนะคะ

สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อุ้ย อุ้ย เป็นหมื่นสองหมื่นสาม หมื่นกว่าวันนี้หมื่นกว่า หมื่นสามหมื่นสี่เลยแหละ
เกือบหมื่นห้านะคะในขณะที่ผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง รายนะคะ
ทางด้านนายแพทย์มนูลลีชเวงวงท่านก็ออกมาโพสต์ข้อความ
ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดไวรัสโควิดโอมิครอนนะคะ
ทำให้การแพร่ระบาดใหญ่ไปทั่วโลกค่ะสิ้นสุดลงแบบเร็วขึ้น
คนที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วก็ได้เข็มกระตุ้น
จะเข้ามาแทนที่สายพันธุเดิมทุกประเทศ
แล้วการติดเชื้อในโลกก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิม
เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทำให้การแพร่ระบาดหยุดลงเร็วขึ้น นี่ไง
แล้วก็เปลี่ยนเป็นโรคประจำถิ่นภายในปีนี้
ในอดีตในการเปลี่ยนแปลงจากโรคระบาดใหญ่
เป็นโรคประจำถิ่นอย่างไข้หวัดใหญ่ที่เราเห็นกันนะคะ
พอขึ้นอยู่กับว่าเชื้อโรคเนี่ยมากกว่าเชื้อที่แบบว่าติดไปกับคนเนี่ย
เชื้อโรคมีความเมตตากรุณาปานีลดความรุนแรงลง
คือเอาง่ายพอมันยิ่งแบบมีการแพร่กระจายเร็วขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
จำนวนความรุนแรงมันก็จะแบบเบาบางลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นสมการที่เขาบอกว่าไอ้ตรงที่หนักสุด มันผ่านมาแล้ว

น่าจะเป็นเดลต้านี่แหละค่ะ ถูกต้องไหม

แต่คราวนี้หลังจากนี้ปุ๊บเราก็ขอให้แบบว่ามันอ่อนตัวลงไปเรื่อย

เขาบอกสมการนี้น่าจับตามองเหมือนกัน

อีกเรื่องหนึ่งค่ะทางเพจท่ากัศยานสุวรรณภูมิ ว่า
มีการออกโพสต์ข้อความเตือนผู้ที่เดินทาง
ห้ามพกหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศเกินสามสิบชิ้นต่อครั้ง

มาจากเพจของท่ากัศยานสุวรรณภูมิเลยเนี่ยค่ะ

เขาบอกว่าถ้าหากมีใบรับรองแพทย์แสดงเหตุผลความจำเป็น
ก็นำไปได้ไม่เกินห้าสิบชิ้นต่อครั้ง
ฝ่าฝืนอาจถูกจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศ สองพันห้าร้อย
เขากลัวว่าจะเอาออกไปขายหรือเปล่า
จริงเหรอแต่ตอนนี้ไปที่ไหนก็มันไม่ได้ขาดแคลนนะประเทศไทยเราอะ

สมมุติเราไปอังกฤษไปอเมริกาอย่างนี้เดือนหนึ่งก็ไม่ได้พอ
บางคนไปนานเขาก็อาจจะต้องพกไป

เอาไปเกินจากสามสิบชิ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กฎของกฎการบินหรือว่ากฎของสนามบินเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เวลาที่พกบุหรี่ไปหรือว่าอะไรไปเราจะเอาไปส่วนตัว
เขาก็พกได้มีจำนวนแค่นี้นะแค่นี้นะ

ยังมั่นใจว่าสงการนี้เราได้สาดน้ำบ่

อันนี้คิดกันเองคือมันก็ปลอบใจตัวเองด้วยในฐานะคนทำมาหากิน
เราก็ต้องปลอบใจตัวเองว่ามันจะต้องจบมันจะต้องจบมันจะต้องจบ
เพราะว่าการติดเยอะเพราะว่าตอนนี้คนรอบข้างเราก็ติดเกือบหมดแล้ว
ถูกต้องไหมล่ะมันก็คือภูมิคุ้มกันแบบกลุ่ม
ภูมิกันหมู่แล้วนะฮะนะครับ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่ากันว่าอุเทรนถวายเขายิงปืนขึ้นฟ้ากันเนี่ยนะฮะ
ในวันสถาปนาเนี่ยวันนี้พลตำรวจโทสำรานนวลมาเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเขาเตรียมขออนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหาสองคนครับที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
แล้วก็มีบางส่วนตอนนี้เด็กก็บางคนเนี่ย
น้องเขาก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
รวมถึงยังมีการตรวจค้นเพื่อติดตามว่าเฮ้ยปืนอะมาจากไหนกัน
อันนี้คือคำถามที่คนอยากจะรู้ว่าปืนมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ

ทำไมติดตามหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุโดยไม่
ปืนมันวันนั้นที่ตำรวจเข้าไปค้นที่อุเทนปรากฏไม่เจอเลย

เชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนำติดตัวไปด้วยหรือไปซุกซ่อนไปที่ไหน

คาดว่าอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
มันที่น่ากลัวคือมันเป็นปืนไม่มีทะเบียนไง

ทำไมปืนมันหาง่ายกันอย่างนี้อันนี้คือไอ้ยิงปืนขึ้นฟ้านั่นคืออีกกรณีหนึ่งแต่วันนี้
ทำให้เรารู้ว่า ทำไมปืนอะมันหาง่ายกันอย่างนี้ เนี่ยดูดิ อันนี้ไปเจอที่ห้องพักครู ใต้เตียงเจอมีดนะฮะหลายสิบเล่มเลย นะครับผม ดูดิ ซึ่งพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกครับรองผู้บัญชาการตำรวจ
นครบานเขาก็บอกถึงความคืบหน้าการดำเนินการสอบสวนเหตุยิงปืน

ลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวายว่า
ได้พิจารณายื่นคำร้องขอหมายจับผู้ก่อเหตุนะฮะ
แต่ยังไม่ชัดเจนเรื่องตอนนี้คือจำนวน
เนื่องจากพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่วนผลจากการตรวจสอบเขม่าวดินปืนจากนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะฮะ
ที่อยู่ในมหาลัยในช่วงเวลาตรวจค้น
อยู่ระหว่างการตรวจวิเคราะห์ผลอยู่ยังให้คำตอบไม่ได้
นะฮะคณะคณะครูอาจารย์ให้ข้อมูลประกอบกับพิสูจน์
ทราบยืนยันตัวบุคคลที่เข้ามาจัดกิจกรรมในวันเกิดเหตุและบางส่วนนะครับ
ตอนนี้จำนวนที่ชัดเจนเนี่ยของกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ย
มีห้าสิบสี่คนและที่สำคัญเนี่ยมีทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบัน

ครับนะฮะ
เพราะว่าเขากลัวว่าปืนเถื่อนเยอะมาก

ปืนที่มันหากันง่ายก็เหลือเกิน
แล้วช่วงนี้ข่าวทุกวันที่เราเจอกันเนี่ย
ก็มีคนฆ่ากันตายแล้วก็ยิงกันตายกันเยอะมากนะครับ

อันนี้สำนักข่าวไทยมีการรายงานนะคะ
กากอนามัยติดตัวไปต่างประเทศเกินสามสิบชิ้น
ที่บอกว่ามีโทษทางกฎหมายระบุเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ยืนยันจะไม่มีการตรวจค้นผู้โดยสารในเรื่องดังกล่าวค่ะ
ผู้อำนวยการท่ากัศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยถึงข่าวที่มีการเผยแพร่
ระบุห้ามมีให้บุคคลใดส่งหน้ากากอนามัยออกไปนอกราชอาณาจักร
แต่จะได้รับหนังสืออนุญาตจากเลขาธิการ
แต่มิให้ใช้บังคับแก่กรณีนำติดตัวไปใช้นอกราชนาจักร
ชั่วคราวไม่เกินสามสิบชิ้นต่อครั้ง
หรือในกรณีที่มีใบรับรองแพทย์แสดงเหตุผลความจำเป็น
ให้นำติดตัวไปได้ไม่เกินห้าสิบชิ้นต่อครั้ง
อันนี้ที่อย่างที่บอกไปว่าหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีผลใช่ไหมคะ
ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
โดยเพจดังกล่าวนำข้อมูลที่กระทรวงพาณิชย์
ขอความร่วมมือให้มีการประชาสัมพันธ์
ข้อความนี้มายังบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่หน้ากากอนามัยมีปัญหาขาดแคลนในประ

แต่ว่าเอกสารเนี่ยเพิ่งมาถึงทอทก็คือท่ากาศยาน

ช่วงที่เราเราจำกันได้ช่วงที่หน้ากากขาดแคลนตั้งแต่

แต่เอกสารเพิ่งเดินทางมาถึงถ้าจะ

เพิ่งถึงเมื่อมกราคมสองพันห้าร้อย
เมื่อเพจมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลนี้ออกไป
คนก็เลยตกออกตกใจแล้วก็สับสนนะคะ
เบื้องต้นได้สั่งการให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ลบข้อมูลจากเพจไปแล้ว

ปีสองปีแล้ว บริษัทไหนพี่เอถามได้ไหม
ขนส่งไหนจะไปถึงตรงนั้นใช่ไหม

ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเต็มใบถูกสุดคือ ห้าพัน บาท
ใช่เขาบอกว่ามันมีราคาไปถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว

มากันต่อ ช่วงหน้าครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโล

ในฐานะที่เป็นน้องของคุณพศอานนท์
ขอพูดหน่อยว่าตอนนี้หนังอันใหม่

บางคนบอกคุณพจน์อานนท์ทำแต่หนังกระเทย

บอกรักให้โลกรู้ว่ากูรักมึง

คุณพศเนี่ยเขาบอกตั้งใจทำหนังดีเนี่ย

คือเขาบอกว่าเกินคาดเนี่ยมันคือดี

ครั้งนี้หลายคนบางคนบอกว่าถ้าเป็นหนังของคุณพจน์

แต่ปรากฏเรื่องนี้คนเข้าไปปุ๊บบอกเฮ้ยมันดี

พี่พศนี่การันตีได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะ

ขอชมหน่อย อืม ซื้อ ผู้ชายไหมอะ แพงสุดเท่าไหร่

พัน ไปไปซื้อเคยไปซื้อด้วยกันเหรอ โอ้ย

เพราะเมื่อก่อนเขาซีกับโพดดำ
เดี๋ยวนี้ก็ซี้แต่ไม่ค่อยคุยกัน
ดอก สองคนพจน์อานนท์กับมดดำเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยชอบไปนั่งร้านแบรนด์เนม กันทุกวัน

ล่าสุดปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า

เดี๋ยวขอดูหน่อยสคริปเขียนว่าอะไร

เขาบอกว่าไปไกลถึงสองหมื่นบาทเลยทีเดียว

แดงเดือดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
วันที่สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับ

เนื่องจากโพสต์ดังกล่าวมีการเปิดเผยราคา
บัตรคู่บอลแดงเดือดคู่นี้แบบไม่เป็นทางการ

เป็นที่นั่งตรงกลางใกล้กับสนามนะฮะ

ส่วนราคาไกลสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ

เรื่องราคาตัวที่ออกมาตามโลกออนไลน์

ซึ่งตอนนี้ตนยังไม่มีฐานะที่จะบอกได้ว่า
รูปแบบการจัดจำหน่ายตัวออกมาเป็นแบบใด

เพราะต้องรอการเจรจาแล้วก็เซ็นสัญญา

ทุกอย่างจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นครับ

หลังจากนั้นก็จะมีอะไรต่อมาเป็นทางการ

พี่ว่าราคาสองหมื่นนี่คนอาจจะ

รู้สึกว่าแพงไปสำหรับคนที่แบบกลางๆนะ
เพราะไปเมืองนอกเมืองนามก็ราคานี้ราคาแพงกว่านี้เนาะ

แต่อยู่บริเวณเกือบหลังประตูเลยนะนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อะต้องเอาอีกหนึ่งข่าวหรือเบรกเลยฮะ
เบรกก่อน เบรกก่อนเถอะเดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าครับ
เขาบอกว่าตระกูลนี่คือพอเห็นภาพตรุษจีนที่ผ่านมาโอ้โห ครอบครัวใหญ่มากจริงๆนะคะ นี่บอกว่า ถ่ายรูปตรงบันได
คือคนเห็นบอกว้าวครอบครัวใหญ่มากจริงพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะเนี่ย ตระกูลใหญ่ นี่ครอบครัวน้องบิวกิ้นเหรอ
ไม่เหงาเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห ตระกูลใหญ่สุดๆนะวันนี้ตรุษจีนเขาก็มารวมตัวกันหมดเลยเนาะ ตรงนั้นอาจจะเป็นครอบครัววันใดวันหนึ่งนะ โอ้อยากทราบว่าที่บ้านมีกี่ห้องนอนนะเนี่ย บางทีก็รวมมาจากหลายๆบ้านมารวมตัว อ๋อโอเค เอาละครับพรุ่งวันจันทร์เรากลับมาเจอใหม่ก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีมากครับชนะครับ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย